คุณผู้ชมครับกิจกรรมบริเวณด้านหน้าวัดแขกถนนศรีลมนั้น
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมในขณะนี้
ก่อนหน้านี้บริเวณพื้นที่นี้ถูกใช้เป็นจุดที่มีการปลาใสบริเวณจุดนี้
โดยมีรถเครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่มาบริเวณจุดนี้นะครับ
ซึ่งล่าสุดนั้นทางกลุ่มแก่นนำขึ้นบนเวทีประกาศ

ยังมีกลุ่มมวลชนจับกลุ่มอยู่บริเวณนี้
เต้นแล้วก็ร้องเพลงตามจังหวะเพลงที่กลุ่มแกนนำเปิด
ก่อนหน้านี้ผมได้พูดคุยกับน้องมายพระสรวรีธนกิจวิบูรณ์ผล
ซึ่งเป็นห้าแก่นำที่ไปยื่นหนังสือที่สถานทูตเยอรมนีนะครับ
โดยน้องมายบอกนะคะว่า
หลังจากที่ตำรวจสนปฐุมวันยื่นสารขอไม้จับห้าแกนนำ
น้องมายบอกว่าเป็นเกมของรัฐบาลที่พยายามใช้กฎหมายในการปิดปาก
พยายามตัดทอนกำลังของกลุ่ม
แต่อยากบอกให้รัฐบาลอยากบอกนะคะว่า
อยากให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นหรืออุณหภูมิทางการเมืองลดลง
ต้องรับฟังประชาชนอย่าใช้กฎหมายมาบีบบังคับประชาชน
ให้ประชาชนต้องทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้อย่างเด็ดขาด
น้องมายบอกนะครับว่าสถานการณ์ชุมนุมณขณะนี้
อยากให้คนที่เห็นต่างทุกคนเปิดใจ
ร่วมพูดคุยกันอย่างจริงใจมากกว่า
มองว่าหากการหาทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
ส่วนการเดินทางไปชุมนุมยึดหนังสือที่สถานทูตนั้น

แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมต้องการให้เกิดการปฏิรูป
และกลับมาอย่างสง่างามไม่ได้เป็นการล้มล้างนะครับ
น้องมายบอกอีกนะครับว่าเรื่องคณะกรรมการสมารณชันนั้น

มองว่าต้องเป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อพูดคุยหาทางออก
ให้สังคมอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างแท้จริง
และจะสำเร็จได้นั้นขึ้นอยู่กับรัฐบาล
ว่าจะรับฟังประชาชนมากน้อยแค่ไหน
อยากทำตามข้อเรียกร้องของประชาชนมากน้อยแค่ไหน
นี่คือสิ่งที่น้องมายให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ก่อนที่เวทีจะยุติการชุมนุมไป
คุณผู้ชมครับพอสิ้นสุดการชุมนุมบริเวณจุดนี้
คุณผู้ชมครับฝนได้ตกลงมาแต่ไม่ได้หนักได้หนักมากนะครับ
ซึ่งทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้
ต่างแยกย้ายที่กำลังที่จะพากันกลับ
ด้านข้างของผมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
มีตุ๊กตามินเนียนที่เป็นตุ๊กตามินเนียนเนี่ย
ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มมวลชนอีกฝ่ายหนึ่ง
วันนี้ก็ถูกนำมาจัดแสดงอยู่บริเวณพื้นที่นี้
ตัวกระจายอยู่บริเวณพื้นที่นี้อย่างต่อเนื่อง
ทำให้กลุ่มมวลชนนั้นรู้สึกมีการถ่ายลงถ่ายรูป
ลงเฟซบุ๊คทวิตเตอร์ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
แกนนำบอกนะคะว่าพรุ่งนี้จะนำมวลชนทั้งหมดนั้น
ไปยังไปยังสมาคมนักข่าวเพื่อที่จะตรวจสอบการทำงาน
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนศรีลมครับ
มีผู้สื่อข่าวของเราอยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะที่ถนนศรีลมนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับจะรายงานสดเข้ามานะครับ

ตอนนี้กลุ่มราษฎร หกสาม อยู่ระหว่างการยุติการชุมนุมแล้วก็อยู่ระหว่างการกระจายกันกลับไปยังภูมิลำเนาหลังจากที่ชุมนุมกันมาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเช่นเดียวกันซึ่งแก่นำบอกว่าในช่วงบ่ายโมงของวันพรุ่งนี้
ที่จะไปตรวจสอบจริยธรรมของสื่อแขนงหนึ่งด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดจากมุมสูงของรถถ่ายทอดสด

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็จะเป็นภาพมุมสูงจากรถถ่ายทอดสดของทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ในขณะที่ทางด้านของแก่นำกลุ่มผู้ชุมนุม
อยู่ระหว่างการประกาศให้มวลชนนั้นออกจากพื้นที่นะคะ
หลังจากที่ประกาศยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที
ซึ่งก็สอดคล้องกับเพจของกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
รวมไปถึงแนวร่วมการชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์นะคะ
ที่มีการประกาศผ่านเพจว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
จะยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ที่เวทีปราศัยบริเวณหน้าวัดพระมหาอุมาเทวี
ก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปลาใสของแก่นำของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนายอัธพลบัวพัฒน์นะคะ
นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วรวมไปถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ก็คือนายชัยอมรแก้ววิบูรพันธ์นะคะ
โดยมีการมาชุมนุมที่นี่แล้วก็มีการปราศัย
ถึงสามข้อเรียกร้องที่มีต่อรัฐบาล
รวมไปถึงกรณีการให้ปล่อยแนวร่วมที่ถูกจับกลุ่ม
แล้วก็ยังคุมขังอยู่ในเรือนจำ
โดยยืนยันว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไม่มีท่อน้ำเลี้ยง
และการชุมนุมในครั้งนี้ก็ไม่มีแก่นำด้วย
จากนั้นค่ะแก่นำของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ประกาศว่า
ถึงเวลาแล้วนะคะที่มวลชนราษฎรหก
จะยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที
ซึ่งก็เป็นเวลาที่สอดคล้องที่มีการประกาศ
ในเพจเยาวชนปลดแอกค่ะ
จะเห็นได้ว่าจนถึงขณะนี้นะคะ
มวลชนของกลุ่มราศดรหกสามนะคะ
ยังไม่มีการเข้าออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
หลังจากนี้ค่ะคาดว่าอีกประมาณสามสิบนาที
มวลชนราศดรหกสามจึงจะสามารถออกจาก
พื้นที่ของวัดพระมหาอุมาเทวีหรือว่าวัดแขกได้
เนื่องจากว่ามวลชนที่มาชุมนุมในวันนี้มีจำนวนมาก
ขณะเดียวกันถนนศรีลมที่มีการเปิดปิดการจราจร

ก็คาดว่าจะสามารถเปิดการชุมนุมได้
เปิดการจราจรได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา

จากวัดแขกวิมลวันธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ

ค่ะดังนั้นนะคะที่วัดแขกศรีลม